ท่านผู้ชมครับเรื่องของการเปิดเพลงเสียงดังนะฮะ
แล้วก็ทำให้เกิดปัญหากับเพื่อนบ้านนะครับ
ก็มีเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับคราวนี้เราไปตามมาให้แล้วนะครับ
จากคลิปที่มีคนเขาร้องเรียนผ่านสื่อสังคมออนไลน์เนี่ย
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่เชียงใหม่ ไปฟังเสียงก่อนนะ
ว่าบ้านหลังนี้เปิดเพลงแล้วร้องเพลงเนี่ยเสียงดังขนาดไหนค่ะอ่า

บัวลอยแต่เพื่อนบ้านบอกมันไม่ถึงบัวลอย
ถึงบ้านฉันนี่แหละ ก็ก็ดังนะก็ดังนะ นี่ ไมค์ลำโพงนี่ นี่คำว่าบัวลอย
พลังเสียงเยอะไงต้องเสียงสูง เห็นไหมโอ้โห โอ้โห ได้ยินทั้งหมู่บ้านอะ เป็นยังไง เพื่อนบ้านเขาไม่ได้สนุกด้วยสิ ค่ะ

บ้านหลังนี้ร้องเพลงเสียงดังมาตลอดเป็นเวลานาน
ผู้ใหญ่บ้านเทศบาลไปเตือนให้แล้วก็ไม่เป็นผล
แถมเวลามีชาวบ้านเนี่ยเพื่อนบ้านเข้าไปร้องเจ้าหน้าที่

ผู้ที่ถ่ายคลิปแล้วก็ให้ข้อมูลบอกว่าไปถ่ายใกล้กว่านี้ไม่ได้
นี่ขนาดไกลแล้วนะ แต่ใกล้กว่านี้ไม่ได้
เพราะว่าเจ้าของบ้านนี้เนี่ยเขามีปืนมีกล้องวงจรปิดด้วยนะ
ตำรวจก็เคยมาเตือนนะแต่ก็ไม่ได้ผล
แล้วใครไปมีปัญหากับบ้านนี้จะถูกเอาปืนมาขู่
ยังเคยมีคนนึงนะคุณเข็มมาสอนเขาทนไม่ไหว ค่ะ
ร้องเพลงเสียงดังแบบเนี้ยนะ เอาก้อนหินเครื่องใส่หลังคา โอ้โห
เจ้าของบ้านเอาปืนออกมายิงขู่ใส่เลย
กลายเป็นว่าชาวบ้านกลัวกันหมดนะฮะ
แล้วคนถ่ายเนี่ยบอกว่าในคลิปเนี่ยเขาถ่ายหลายระยะ
ระยะหนึ่งกิโลเมตรระยะแปดร้อยเมตรนี่นะ
ชาวบ้านแถวนี้ อยู่ใกล้แบบยี่สิบเมตรก็ยังมี
คือจะได้เทียบเสียงไงว่าเสียงมันไปไกลขนาดไหน
แต่ไปใกล้กว่านี้ไม่ได้แล้วเพราะว่าบ้านนี้เขามีปืน
นี่ฮะบางคนเขาก็บอกว่าเขาแนะนำมานะ
ทางสื่อออนไลน์ที่เขาเห็นเขาก็วิจารณ์คอมเมนต์อะ
บอกโอ้โหอย่างนี้ก้อนหินแล้วก็เอาไม่อยู่
เจ้าหน้าที่ก็เอาไม่อยู่อุจจาระปลาใส่ดีไหม
ปลาประทกประทัดไหมอะไรอย่างเงี้ยเลยเดี๋ยวมีเรื่องมีราวเนอะ
เดี๋ยวมันจะเลยเถิดนะทีนี้มันก็ต้องเอ๊ะตกลงได้ยังไง

หลังจากได้ข้อมูลมาว่าบ้านหลังนี้
อยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
อยู่ที่บ้านทุ่งข้าวตอกใหม่หมู่แปด
ตำบลหนองแหย่งอำเภอสันทรายนะฮะ
ได้ไปเจอกับเจ้าของบ้านเจ้าของเสียงเพลงบัวลอยแล้ว

นายเจริญคำแสนอายุห้าสิบห้าปี
ท่านฟังเขาก่อนฟังเขาชี้แจงก่อน
ว่าตกลงแล้วเรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่

ลำโพงอันนี้เห็นไหม

บ้านเนี่ยที่อยู่ในระแวกบ้านของผม

แล้วก็มีห้องแถวที่เป็นห้องเช่าอยู่แห่งหนึ่ง

นายเจริญบอกกับผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
บอกว่าเหตุการณ์ในคลิปเนี่ย

วันนั้นน่ะคือยี่สิบสองพฤษภาคม

ก็มีแค่พ่อแม่ลูกสามคน

ไม่ได้เสียงดังรบกวนอะไรใครเลยนะ

เป็นจุดที่ไม่มีบ้านคนอยู่

ก็เลยมาถ่ายคลิปที่รั้วหน้าบ้าน

ก่อปัญหาเสียงดังกับเพื่อนบ้าน

คืนเดียวมีแค่คืนเดียวด้วยค่ะ
เกิดสักสองสามวันเนี้ย ครับ ติดต่อกันเนาะมันเกิด

แล้วก็ สักสองประมาณผมร้องสักทุ่มครึ่งจนถึงสาม

มืดหมดเลย แล้วก็มีคนมาอัดที่ผมหน้าบ้านเนี่ยผม

กับไฟกล้องของผมนะเราถ่ายเทียบดู

เพลงดัง มีนิดหน่อยแต่ก็ไม่ใครไม่เดือดร้อนอะ
ไม่ใครไม่เดือดร้อนนะ เพราะที่ของ
ที่รอบก็เป็นสวนเป็นอะไรหมดใช่ไหมครับ?
ใช่ครับเนี่ยรอบๆเนี่ยไปสวนละข้างหน้าละ
ที่ผมลำโพงไปนี่ก็จะเป็นทุ่งหลาง
กรณีที่เกิดขึ้นที่เขาว่าพี่มีปืนมายิงปืนขู่นี่เป็นยังไงจริงไหมครับ?

ผมก็ยอมรับสารภาพเขาปรับแล้วก็ไม่รอลงอาญาสักอย่าง
ที่จริงผมยิงในบ้านขู่เขานะ
แต่ไอ้คนที่อยู่มาตุกอยู่ที่อยู่กระท่อมข้างหน้าบ้านเคย
มันอาจจะเคยเห็นผมยิงนอกบ้านสักนัดหนึ่ง

แอบถ่ายคลิปผมร้องแค่วันเดียว
แค่สองทุ่มถึงสามทุ่มกว่า
บัวลอยอยู่แค่นี้ชั่วโมงกว่า
ทีนี้ชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่แถวนั้นนะครับท่านผู้ชมครับ
นายเจริญเขาบอกว่ามีชาวบ้านอยู่แค่สี่ห้าหลัง
กับมีห้องเช่าอยู่แห่งหนึ่ง
เราก็ลองไปถามดูนะครับคนที่อยู่ในห้องเช่าแถวนั้นนะครับ
อยู่ใกล้ใกล้บ้านนายเจริญเขาบอกว่าบ้านนายเจริญเนี่ยเปิดเพลงร้องเพลงเสียงดังจริง
แต่บางวันก็เงียบนะบางวันก็เสียงดัง

แต่ยืนยันว่าก็ไม่ได้เคยมีปัญหาอะไรกับทางเพื่อนบ้านนะ
บ้านเดี๋ยวนี้เปิ้ลกลัวกลัวแกก็ เปิ้ลบ้านอะไร อืมบ้านเดือดร้อน ชาวบ้านเปิ้ลเดือด
ร้อนเหรอ เทียงเจ้าเขาได้เหลือร้อนหัวคนอื่นแต่ มันปืน เสียงดังขนาดเหรอ

เลยเหรอ อืมตึงวันก็บางบางวันก็ตึงวันบางวันก็เว้น แล้วชาวบ้านแถวนี้
มีก็ยื้อปืนนำมาแล้วท่านหันยื้อปืนละ อ๋อปีแล้วยิงแต่ใครน่ะ อืมเจ้าข้างวัน

ก็เปิดเพลงเป็นบางครั้งนะเนาะแต่มันเปิดเสียงดังเหรอ?
ดังขนาดอะ เป็นช่วงบางครั้งก็ปืดบ่อยบางครั้
คือมีคำสองคำในก้ามเปิดขึ้นมา แต่แต่ก่อนนี่กวนนะเนาะ
ตั้งแต่กี่โมงกี่โมง ประมาณเจ็ดโมงกว่านี่แหละ

ถึงแปดโมงเก้าโมง

นี่ข้อมูลจากชาวบ้านแถวบ้านนายเจริญเขานะ

พอคลิปนี้ถูกแชร์ออกไปตอนนี้เดือดร้อนมาก

ก็เลยปรึกษาเพื่อนแล้วก็คนที่รู้จักแล้ว
เดี๋ยวจะเอาคลิปนี้ไปแจ้งความดำเนินคดี

อ่า นี่นะฮะ
เราก็พยายามสอบถามความจริงมาให้ว่า

ก็เนี่ยเจ้าของบ้านเขาบอกมาบอกว่าอย่างนี้